เรื่องนี้ก็ต้องเชียร์เพราะวันนี้คือวันสำคัญสิบหกวันกลางเดือนแบบนี้
ก็ต้องมีอะไรให้คุณผู้ชมได้ลุ้นกันหน่อยนะ
คราวนี้พาไปบ้านของจ๊ะอาสยาม
คนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ชอบมีอะไรเด็ดให้แฟนได้ตามส่องตามลุ้น

ใช้คำนี้เลย จะเป็นเรื่องรถนะคะแต่ว่าคราวนี้เป็นเรื่องบ้านค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้ที่เห็นเนี่ยคือก่อนเสร็จค่ะ
ตอนนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมขึ้นบ้านใหม่ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ใช่แล้วค่ะคราวนี้เราทำไงเขาจะขึ้นบ้านใหม่เราไปส่องเลขเหรอหรือยังไง
เราก็ต้องไปขอเลขเขานิดนึงซึ่งเขาก็มีคลิปมาฝากบันเทิงไทยรัฐด้วยนะจ๊ะไปฟังค่ะ สิบสาม แปดสิบสาม มาบอกแค่นี้มาบอกแค่นี้นะก็ฝาก
ด้วยแล้วกันนะคะฝากเป็นกำลังใจให้จ๊ะด้วยแล้วจ๊ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะบาย เอออย่าหาว่าใบ้วงใบ้หวยเลยคุณผู้ชม
นางลงคลิปนี้นะคะแล้วก็
สิบ ล้าน แต่นางยังไม่ถึง สามสิบ ล้านนะคะ
นางก็เลยให้แม่ค้าช่วยยืนยันนิดนึง
ฮาจริงค่ะจะเป็นยังไงไปฟังกันต่อเลยค่ะ
หวยนะ บอกเลยว่าป้าต้องเป็นพยานให้ฉัน
พอป้าอยู่ตรงนี้จะซื้อที่ป้า
ป้าบอกแล้วว่าฉันต้องได้สิบสองล้าน
ถ้างวดนี้ไม่ได้นะป้าโดน
จำหน้าป้าได้แล้วนะคะงวดนี้ถ้าจะไม่ได้ป้าโดนเด้

เป็นวันเหมือนแบบต้องลุ้นอะบ่ายอะ
ประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็ลองดูด้วยแล้วกันนะจ๊ะ